การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ก็มีมติแล้วว่าจะเลื่อนเกมการแข่งขันที่ตอนแรกกำหนดเดิม
ก็คือตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายนออกไป
เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกยังไม่คลี่คลายนะคะ
แต่ว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ออกมายืนยันแล้วว่าแม้ว่าจะไม่มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะ
แต่ว่าจะไม่เลื่อนโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกมาแข่งขันในช่วงนั้น
จากต้องการที่จะเว้นเวลาให้กับอาเกระนิชิโนเรียกผู้เล่นเข้ามาฝึกซ้อม
ก็ขึ้นอยู่กับอากิรานิชโนว่าจะเรียกเข้ามาหรือเปล่านะคะ
แต่ก็มีหลายวิธีที่จะให้ทีมชาติไทยได้อุ่นเครื่อง

อาจจะเดินทางกลับไทยช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าสิงหาคมนี้นะครับ
อากิระนิชโนจากนั้นค่อยมาหารือเรื่องการเตรียมทีมชาติไทยต่อไปนะครับ